คุณผู้ชมครับเมื่อวานมีคลิปคลิปหนึ่งเป็นอุบัติเหตุที่น่ากลัวมากที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ
มีพนักงานโรงงานน้ำตาลสามคนเขาก็ขี่กระบะกันมา
ทีนี้ในจุดที่เขาไปเป็นทางโค้งพอดี
แล้วฝนตกถนนลื่นพอดีรถเนี่ยเหินน้ำมาเลยครับหลุดโค้งไป
ชนกับรถอีกคันที่ขับมาทางตรงอย่างจังมีผู้เสียชีวิตสี่ศพด้วยกัน
นะฮะเดี๋ยวให้ไปดูภาพแต่ว่าวันนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาลงพื้นที่ไปดูว่า
จุดนั้นเนี่ยถนนมันมีความชำรุดเสียหายหรือว่ามีจุดที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือไม่
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนนะฮะ
คลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะฮะก็กล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนว่ากระบะคันนี้สีขาวเนี่ย
วิ่งมาแล้วเหมือนเหินน้ำมาครับควบคุมไม่ได้สะบัดแล้วก็ข้ามเลนมานะฮะ

คนก็ซัดกันอย่างจังครับนะฮะแล้วก็สภาพของกระบะนี่ไม่เหลือชิ้นดีครับ
มีคนกระเด็นออกมาแล้วก็เสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพด้วยกัน
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานครับบนถนนสายสุรินปราศาสตร์ครับนะฮะ
ก็จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณหน้าโรงศรีทรัพย์อนันต์
หลังจากเกิดเหตุก็มีการเข้าไปตรวจสอบมีกระบะสี่ประตูสีขาว
กระบะหลุดออกไปแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วเป็นโครงแล้ว
คือเป็นซากจริงจริง เออนะฮะแล้วฝั่งซ้ายที่ถูกชนเนี่ยยุบเข้าไป
ประตูหลุดออกมานะฮะกระบะอย่างที่เห็นว่ามันไม่เหลือโครงกระบะแล้ว
ทะเบียนกไก่ททเก้าห้าเก้าหกบุรีรำ
ด้านหน้าก็ถูกชนพังยับเยินคนขับก็ติดอยู่ในรถด้วย
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายนิติธรพริ้งเพราะอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนขับกระบะ
นายตรินเกษมรัฐกุลอายุสี่สิบปีนั่งข้างคนขับกระบะเสียชีวิต
ห่างออกไปมีร่างของนางสาวนัทนภาสุดสำริดอายุสามสิบปีกระเด็นออกมานอกรถกระบะเสียชีวิต
แล้วไปตกอยู่ที่รางระบายน้ำหน้าโรงศรีสามศพนี้เป็นพนักงานของโรงงานน้ำตาล
คือบริษัทน้ำตาลสุรินจำกัดนะฮะ
ส่วนนายมิซูบิชิปาเจโร่ไปพบนายปัญญาสกุลสมอายุ สี่สิบเก้า ปีคนขับบาดเจ็บสาหัส
ติดอยู่คาพวงมาลัยครับกู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมา
แต่เขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมารวมทั้งหมดเหตุการณ์นี้สี่ศพด้วยกัน
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยพนักงานของโรงงานน้ำตาลสามคนนี้
เขาเอาของไปบริจาคให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
แล้วกำลังจะขับรถมุ่งหน้าไปทางอำเภอประสาทด้วยความเร็ว
แต่ว่าจุดที่เขามาเป็นทางโค้งฝนตกลงมาแน่นอนถนนเปียก
มันลื่นด้วยมีน้ำขังด้วยรถกระบะมันก็หลุดโค้งเหินน้ำไป
แล้วก็ไปชนกับรถอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดในวันนี้ทางคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัย
ทางถนนจังหวัดสุรินทร์ก็ต้องลงพื้นที่ไปดูร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ

เบื้องต้นบอกว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสามปัจจัย
สภาพถนนคนขับและสภาพแวดล้อมแต่ว่าจากการไปสำรวจในจุดนี้
พบว่าถนนยังสามารถใช้งานได้ปกติไม่มีหลุมไม่มีบ่อแต่ก็เดี๋ยวจะเอา
งบประมาณที่มีอยู่มาปรับปรุงถนนเส้นนี้ให้มันดีขึ้น
หลังสำรวจกว่าสองชั่วโมงก็มีการนำข้อมูลไปหาบริเวณนี้
ที่ประชุมของจังหวัดต่อไปแล้วก็จะมีการสรุปสาเหตุ
เสนอต่อท่านผู้ว่าของสุรินทร์นะฮะเพื่อหาแนวทางในการป้องกันต่อไป
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยศพของผู้เสียชีวิตทั้งหมดครอบครัว
รับกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ